ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จังหวัดสระแก้ว

รู้ว่าลูกสาววัยสิบสามปีมีเพื่อนชายอายุสิบสี่ปีเนี่ย
พาไปเที่ยวงานประจำปีพ่อทำยังไง
ขับรถเก่งแล้วพาพวกไปอีกประมาณสี่ถึงห้าคนเนี่ย
ไล่ล่าเพื่อนชายของลูกคนนี้
พอเจอหน้าจับอุ้มไปกระทืบจนสลบเลยอะ

เจาะไข่แดงลูกกูใช่ไหม อ๋อ

แหละแล้วก็โอ้โหพาพวกลุมกระทืบเลยนะคะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งเมื่อคืนวันนี้
ตำรวจสพอรัญญประเทศจังหวัดสาแก้ว
รับแจ้งเหตุจากโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
บอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นบุกเข้ามาทำร้ายผู้บาดเจ็บในห้องฉุกเฉินเนี่ยค่ะ
ก็เลยรีบนำสายตรวจไประงับเหตุ
พบว่าที่ห้องฉุกเฉินมีทั้งกลุ่มผู้เสียหายด้วย
และกลุ่มที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายกำลังโต้เถียงกันอยู่เลย

แล้วให้ทั้งสองฝ่ายมาแจ้งความที่สพอรัญญประเทศค่ะ
จากการสอบถามนางสุภาพทุลีอายุยี่สิบแปดปี
คนนี้เป็นญาติของผู้ถูกทำร้าย
เล่าบอกว่าหลานชายอายุแค่สิบสี่ปี
พร้อมด้วยเพื่อนผู้หญิงสองคนและเพื่อนชายอีกหนึ่งคน
มาเยี่ยมปู่ของตัวเองที่นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
แต่ต่อมาทราบอีกทีเนี่ยหลานโทรว่าถูกพ่อของเพื่อนหญิงที่มาด้วยพาพวกมา สี่ถึงห้า คนอุ้มแล้วก็รุมกระทืบเลยนะคะ
นั่งกันไปเนี่ยสี่คนแต่ว่าขึ้นรถจักรยานยนต์แค่คันเดียว
ขณะขับรถไปถึงสี่แยกบ้านขาวสะอาดหมู่ที่เก้าตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศ
มีรถเก๋งสีขาวและรถกระบะไม่ทราบสีเห็นแต่ไฟหน้ารถบีบแตรให้เขาจอด
หลังจากนั้นก็มีคนกรูลงมาทำร้ายพวกเขาค่ะเขาก็วิ่งหนีกันเข้าป่าอ้อยไปแต่มารู้ตัวอีกทีคือเพื่อนเนี่ยถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกายแล้วนะคะอาการล่าสุดของเด็กชายอายุสิบสี่ที่ถูกรุม
เจ็บเนี่ยแพทย์ก็ประถมพยาบาลแล้วเสร็จเขาบอกว่าต้องเข้าเครื่องสแกนสมองด้วยนะ
เพราะว่าถูกกระทืบใบหน้าบวมปูดเจ้าตัวบอกว่าคนที่เข้ามาทำร้ายเป็นพ่อของเพื่อนหญิงนี่แหละ
ก่อนถูกทำร้ายพูดกับตัวเองบอกว่าเจาะไข่แดงลูกสาวใช่ไหมแล้วก็รุมกระทืบจนสลบไปเลยนะคะ
ฟังเสียงของเด็กชายวัยสิบสี่ปีผู้เสียหายค่ะ
รเขาพาเราไป เป็นพ่อของผู้หญิงครับ ครับผม เป็นรถเก๋งเหรอ มามาหมดกี่คนรู้ไหม แล้วตอนที่เขาอุ้มเราไปทำร้ายน่ะทั้งหมดจำได้ ไม่รู้
ไหมว่าเขากี่คน เหรอไปถึงเขาทำอะไรเราเลย ไม่ได้เลยครับ ถึงเขาก็เอาผมลงรถแล้วก็ถามผมเยอะแยะเขาก็กระทืบครับ ครับ ทืบเลย แล้วเราเราจำอะไรไม่ได้เลย จำหลายคน
ไหมมีมีกันหลายคนไหมคิดว่าหลายคนไหม เยอะอยู่ครับ สี่ห้าคนนะครับ เออแล้วสลบเลยอะ พอสี่ห้าคน
ล่าสุดวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ ทราบมานะคะว่าเด็กชายอายุสิบสี่ปีคนนี้
ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสะแก้ว
เพราะว่ากระดูกใบหน้ามันแตกอย่างรุนแรงเลยคุณ

ความคืบหน้าของคดีตำรวจก็พูดคุยกับคู่กรณีทั้งสองแล้ว
และบอกว่าเรื่องนี้จริงเป็นการเข้าใจผิดของฝ่ายพ่อของฝ่ายหญิง
เพราะว่าลูกสาวก็ตกลงจะไปกับเด็กชายอายุสิบสี่ปีเอง
ทั้งสองฝ่ายไม่เอาเรื่องกัน
เรื่องจบแบบนี้นะแต่จริงมันก็เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายอยู่นะ